หลังปีใหม่มาก็มีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะครับ
จากเหตุการณ์ที่มีรถกระบะนั้นไปชนกับรถเก่งที่กำลังกลับรถ
ส่งผลให้คนในรถเก่งซึ่งมาด้วยกันเป็นญาติทั้งหมด
เสียชีวิตทั้งหมดห้าศพด้วยกันนะครับ
เมื่อวานนี้ญาติก็เดินทางไปรับศพท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าครับ
ก็นำศพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถกระบะไปพุ่งชนกับรถเก๋ง
ขณะที่กลับรถบนถนนในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านวังหินตำบลในเมืองอำเภอพิมายแล้ว
ทั้งหมดสี่ศพส่วนอีกหนึ่งศพเนี่ยคือนางสมจิตรุณนาอายุห้าสิบปี
ญาตินำไปประกอบพิธีที่ลาดกระบังกรุงเทพเพราะว่านางสมจิตเนี่ยไม่ได้
เป็นญาติของอีกสี่ศพแต่เป็นเพื่อนที่มาเที่ยวพิมายด้วยกันแล้วก็มา
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกันนะครับ นางสำรวยเฮดีญาติของผู้เสียชีวิตเปิดเผย
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องไปพร้อมๆกันถึงสี่คน ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งญาติทั้งสี่คนและเพื่อนรวมห้าคนเนี่ยตั้งใจว่าจะไปดูฤกษ์งานบวชให้กับหลานชายแล้วก็จะไปกราบสักการะหลวงพ่อที่เคารพนับถือเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ แต่ก็ไม่คาดคิดเลยว่าเรื่องที่ดีๆกลับกลายเป็นเรื่องร้ายทุกคนมาด่วนจากไปจนตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ

ดี แกไม่ไอ้นั่นดอกแกกินเหล้าเมายาอะไรไม่เป็นทักอย่างดอก ญาติกันหมดเลยฉันไม่รู้อะไรสักอย่างหัวสมองไม่สั่งงานอะไรเลย คือมันรับไม่ได้ไง เป็นญาติกันหมด
มันเป็นแต่ครอบครัวเดียวกันหมด พร้อมกันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับยังบอกอีกว่าคู่กรณีเนี่ยได้เข้ามาคุยแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะบวชหน้าไฟให้กับผู้เสียชีวิต
ส่วนเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายก็ยังไม่มีการเจรจาพูดคุยกัน
ส่วนความคืบหน้าของคดีครับพนักงานสอบสวนสพพิมายก็บอกว่า
อีกฝ่ายคือรถเก๋งเนี่ยกลับรถแบบกระทันหัน
แล้วกระบะก็ขับมาด้วยความเร็ว
ก็ต้องรอสอบสวนอีกครั้งหนึ่งว่าใครผิดใครถูก

ไม่พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ

คนขับรถเก่งแล้วก็คนขับรถกระบะ

ต้องรอประกันของรถทั้งสองฝ่ายตกลงกันก่อน
แล้วก็จะเรียกคนขับรถกระบะมาสอบส่วนเพิ่มเติม
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ